อ้าวที่ลำพูนนะครับผู้ชายคนหนึ่งป่วยรุมร้าว แล้วเครียดเหลือเกิน
โรคเยอะมากแต่ก็ดื่มเหล้าทุกวัน สุดท้ายทะเลาะกับภรรยานะฮะ ค่ะ
แล้วโมโหไปหยิบปืนจากหัวเตียงเนี่ยยิงเมียนะครับเมียบาดเจ็บฮะ
นี่อ้างว่าเมา บอกถ้าย้อนเวลาได้จะไม่ทำแบบนี้ แต่ทำไปแล้ว
หน้าลูกด้วยนะครับที่ยิงเมียเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อวานนี้นะครับตำรวจสภป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะฮะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักในหมู่บ้านน้ำดิบหมู่สองตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน
ที่เกิดเหตุเป็นห้องครัวนะครับ คนเจ็บที่ถูกยิงเนี่ย นอนรอความช่วยเหลืออยู่ที่ห้องครัว
ชื่อนางสุธดาอายุสี่สิบห้าปีนะครับกระสุนเข้าแขนซ้ายทะลุลำตัวฝั่งที่ไปฝั่งแขนขวาเลย
นี่ฮะจากแขนซ้ายเนี่ยทะลุเข้าลำตัวไปฝั่งแขนขวา เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุเป็นสามีของคนเจ็บ ชื่อนายธวัฒน์อายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
เป็นอดีตสารวัตรกำนันของพื้นที่ด้วย ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะรอมอบตัวกับตำรวจในสภาพเมาอยู่เลย
เขาสารภาพว่าเขาเอาปืนมายิงเมียจริง อ้างว่าดื่มเหล้าแล้วก็ทะเลาะกับเมีย
พร้อมกับมีเรื่องหึงหวงด้วยก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงใส่เมียไปนัดหนึ่ง
จนเมียบาดเจ็บ ก็ถูกคุมตัวดำเนินคดีไป
เพื่อนของนายธวัฒน์คนก่อเหตุนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำเมื่อวานนี้เขายังไปกินข้าวอยู่เลยนะฮะ
กินข้าวกับนายธวัฒน์ กินข้าวเสร็จเขาก็ออกไปเดินนอกบ้านเพื่อย่อยอาหาร
ก่อนไปยังบอกเพื่อนอยู่เลยว่าเอออย่าทำอะไรเมียนะนี่มีลูกด้วยกันแล้วลูกก็อายุสิบสองแล้ว
จังหวะที่เดินไปคุยกับญาติของนายธวัฒน์เนี่ยซึ่งอยู่ทางหลังบ้านที่เกิดเหตุ
พอกลับมาถึงก็เห็นเมียของนายธวัฒน์ นอนเจ็บเลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมด
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ สพป่าซางมาคุมตัวคนก่อเหตุไปนะครับ
สอบปากคำตลอดทั้งคืน และวันนี้คุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในบ้านหลังเกิดเหตุก็คือบ้านของตัวเองนั่นแหละ
จุดที่เป็นห้องนอนด้วยจุดที่นายธวัฒน์เนี่ยบอกว่าเข้าไปหยิบปืนจากห้องนอน
แล้วก็ไปยิงเมียนะซึ่งเป็นปืนที่ขอจดทะเบียนเอาไว้นะครับ
ตั้งแต่เขาเป็นสารวัตรกำนันนี่ฮะผู้ต้องหา
พอทำแผนเสร็จนะครับ คุมตัวนายธวัฒน์ไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกรอบนะฮะ
วันนี้นี่ส่างเมาแล้วเมื่อวานยังเมาอยู่นะฮะ
เขาบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะเขาคนเดียวไม่ต้องโทษใคร นะ
เขาทะเลาะกับภรรยาเรื่องลูกสองคนคนโตอายุสิบสองเป็นผู้หญิง
คนเล็กเป็นผู้ชายอายุสองขวบ แล้วเขาก็เครียด ป่วยเป็นเบาหวานเป็นความดันนะโรครุมเร้า
แล้วก็ดื่มเหล้ามาด้วยก่อนเข้าบ้านเมื่อวานนี้เมามาแล้ว
มาถึงก็ไปหยิบปืนที่หัวเตียงซึ่งปกติเอาไว้ป้องกันตัว
เมื่อวานนี้นายธวัฒน์อ้างว่าผมต้องการแค่เอามาขู่ภรรยา
แต่ทีนี้ผมป่วยนะตอนที่ผมใช้มือขวาถือปืนขึ้นมาเนี่ย
ปืนมันสั่นคุณเข็มมาสอน แล้วไกมันลั่น กระสุนมันเลยพุ่งไปโดนเมียบาดเจ็บ
เขาบอกเนี่ยฮะมือขวาที่ถือปืนเนี่ยผมป่วย ยกปืนขึ้นมากะจะขู่เมีย
ปืนมันสั่นแล้วกระสุนเนี่ยมันลั่นเลยเนี่ยไปโดนเขาเจ็บเลย
นายธวัฒน์บอกอยากจะขอโทษภรรยามากหากย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย
เขาจะไม่ทำแบบนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด
ถ้าเป็นไปได้นี่เขาอยากเจ็บแทนเมียด้วยนะ
ทะเลาะกันกับเรื่องลูกกับประมาณนี้ครับ
แล้วก็แฟนผมก็เป็นคนที่เสียงเสียงดัง
ว่างั้นแล้วก็ ผมก็ทำด้วยด้วยความโมโห อารมณ์ชั่ววูบ
แต่ก็เสียใจไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าแค่แค่จริง
จะ ขู่ว่างั้นเถอะแต่มันแขนผม มันไม่ค่อยดีครับ
ขอโทษครับแต่เขายังพูดไม่ได้
ที่สพป่าซางวันนี้มีญาติของนายธวัฒน์มาเยี่ยมนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยได้ถามนะครับ
ไม่ได้แบบดื่มหนักจนเมาไม้ขนาดนี้
แต่พักหลังมาเนี่ยเขาเครียดเนื่องจากป่วยรุมร้าว
เลยกลายเป็นคนดื่มเหล้าทุกวัน

คือญาติบอกว่าปกติก็เห็นเขาก็เถียงกันทั่วไปนะ
ไม่เหมือนกับเมื่อวานถึงขั้นยิงกันเลย
คนเงียบพูดดีๆนะครับ เป็นคนไม่หงุดหงิดอะไรล่ะ พอพอ สาเหตุเมื่อวานน่าจะมาจากดื่มเหล้าไหมครับ เขาสองคนทะเลาะกันบ่อยไหมครับ ใช่ ก็ ผมก็ไม่ได้อยู่ด้วยนะเพราะผมผมไม่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะแต่รู้สึกว่านานๆก็มีมีมีมั่งแกเป็นคนติดเหล้าอะ ติดเหล้าแล้วก็พอดีแกเป็นเบา
ความดันด้วย เดือนที่แล้ว

แล้วช่วงหลังนี่แกคงใส่เครียดหรืออะไร

นางสุธาดาตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
แต่ยังอยู่โรงพยาบาลลำพูนนะฮะ นี่คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็เลยโทรไปคุยด้วย
นี่คือคนเจ็บนะฮะ เธอบอกว่า สามีของเธอนายธวัฒน์เนี่ยป่วยจริงนะหลายโรค
รักษาตัวมานานห้าเดือนกว่า แล้วชอบดื่มเหล้า
ดื่มเหล้าเกือบทุกวัน เวลาเมาชอบคิดว่าเธอเนี่ยมีคนอื่น
ค่ะ ทั้งทั้งที่มันไม่ใช่ความจริงนะ อย่างตอนเกิดเหตุเมื่อวานเนี่ย
พอเมาแล้วก็คิดว่าเธอมีคนอื่นหึงหวงไปหยิบปืนมาแล้วยิงใส่เลย
โชคดีไม่โดนจุดสำคัญ ส่วนจากนี้ไปจะเอายังไงเธอบอกเธอยังไม่ได้คิดฮะ
เดี๋ยวให้ออกจากโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวต้องปรึกษาครอบครัวแล้วก็ลูกทั้งสองคนก่อน
เวลาเขากินเหล้าเนี่ยประสาทเขาจะคิดว่าพี่มีชู้
แต่จริงพี่ไม่ได้มีอะไรใครเขาก็รู้
พอออกจากโรงพยาบาลมาเขาก็บอกว่ากินก็ตายไม่กินก็ตาย

แกก็บอกว่าตอนตอนนี้แกก็สำนึกผิดแล้ว เราเราเรามองยังไงดีพี่ตรงนี้
ส่วนนายธวัฒน์นี่ฮะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานักเลยนะฮะ
พยายามฆ่านะครับ เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดลำพูนวันพรุ่งนี้นะฮะพร้อมกับคัดค้าน
การประกันตัว วันนี้ทำแผนเรียบร้อยแล้ว